ต่อกันค่ะเรื่องของขนมจีบมรณะนะคะ
กรณีที่แม่ค้าเร่ชื่อว่ามิ้นเอาขนมจีบไปขายให้กับชาวบ้าน
แล้วชาวบ้านบางส่วนกินไปก็ท้องเสีย
แต่มีคุณป้าท่านหนึ่งอายุหกสิบหกปี
คุณป้าธนูเป็นชาวจังหวัดสมุทรประการ
เพราะว่าผลการตรวจร่างกายของคุณป้าเนี่ย
ปรากฏว่าก็เป็นเรื่องที่ คุณหมอบอกเลยนะคะว่า
พบเขาเรียกว่าอะไรอะ สารที่ทำให้ท้องเสีย

สารตัวหนึ่งที่สามารถจะทำให้ท้องเสียได้มันคือสารกันบูด
แล้วก็คุณป้าไปซื้อมาตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภาคมนะคะ
ญาติเองก็ยังคงโศกเศร้าเสียใจแล้วก็มีคำถามมากมายอยู่ในหัว
โดยเฉพาะลูกสาวของคุณป้าธนูคุณอรุณีอ้นเจริญ
รับบอกว่าเสียความรู้สึกกับครอบครัวแม่ค้าเร่มาก
เพราะจนถึงตอนนี้ นอกจากจะไร้การติดต่อแล้ว
เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้เดินทางมาในพิธีชาปนกิจศพ
ยังไม่มีคำขอโทษเลยยังไม่มีคำขอโทษสักคำ
ยังคาใจอยู่สองเรื่องหลักคือหนึ่งที่มาของขนมจีบ
นางสาวมิ้นท์แม่ค้าเร่ไปรับมาจากที่ไหนอย่างไรกันแน่
เพราะว่าลูกสาวบอกว่ามีรายงานข่าวบอกว่า
ผลการตรวจขนมจีบมรณะเบื้องต้นออกมาแล้ว

ซึ่งมิ้นอ้างว่าขนมจีบไปรับมาจากมะ
ก็คือผู้หญิงชาวมุสลิมที่เขาทำขนมจีบขาย
อ้าวแล้วมีส่วนผสมของหมูได้อย่างไรนะคะ
แล้วที่สำคัญวันที่มิ้นบอกว่าไปรับมาวันที่เจ็ดพฤษภา
แล้วเอามาขายต่อวันนั้นเนี่ยเจ้าของที่เขาทำขนมจีบขายเนี่ย
เขาไม่ได้ทำขายนะเขาไม่ได้ทำขาย
อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าคาใจ
แล้วมิ้นท์เนี่ย เอาขนมจีบเก่าค้างคืนมาขายหรือเปล่า
เรื่องที่สามที่คาใจคือประเด็นที่พ่อของนางสาวมิ้นแม่ค้าเร่
เข้ามาไหว้ศพแม่ของตัวเองเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
แต่จุดทูบเนี่ยก็คือกลับด้านแบบนี้ค่ะที่เราวงกลมสีแดงนะคะ
หลังจากที่ขอขมาศพแล้วมีการจุดทูปปักหัวกลับด้าน
คือคุณสงสัยไหมว่าไอ้จุดทูปกลับหัวกลับด้านแบบนี้เนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าตามความเชื่อของคนเท่าคนแก่ว่าการทำแบบนี้
คือการจองจำวิญญาณ จองจำวิญญาณของคนตายไม่ให้ไปไหน
และไม่ให้อาฆาตเครียดแค้นคนที่ทำให้ถึงแก่ความตาย

ติดต่อไม่ได้แล้วก็ไม่คิดจะมาหาเราเลยเหรอ
เพราะเราลำพังเราติดต่อหาเขาคงไม่ได้อยู่แล้วเราก็ไม่รู้จักกัน
คุณผู้ชมส่วนนางสาวมิ้นเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะโทรศัพท์ไปพูดคุยด้วยนะคะ
ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้ทั้งวันเลยปิดเครื่องค่ะ
ส่วนคุณพ่อของนางสาวมิ้นก็ไม่ยอมตอบคำถามอะไร
ทั้งเรื่องประเด็นของการปักทูบกลับหัว
และเรื่องที่ไม่ยอมมาพบครอบครัวของผู้ตายตามคำขอของญาติญาติ
โดยผู้เป็นพ่อเนี่ยอ้างว่าจะไปพบแล้วให้ปากคำกับตำรวจเท่านั้น
และจะรอจนกว่าผลการตรวจสอบขนมจีบเนี่ยจะปรากฏออกมาคือ
ตรวจสอบเบื้องต้นมาแล้วผลตรวจมาแล้วแต่ว่าอย่างละเอียดเนี่ยยังไม่ออกนะคะ
คนก็หลายคนสงสัยนะอยากรู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรจริงๆนะคะ
เพราะว่าหลายคนตอนนี้เริ่มกังวลแล้วไปซื้อขนมจีบแต่ละพื้นที่เนี่ยเริ่มคิดเยอะแล้ว
ช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะคะระมัดระวังกันด้วย